ส่วนอันนี้เกี่ยวกับน้ำมันหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่ว่าเขาก็มีคำถาม
บอกว่าคนที่ใช้รถเมย์ตอนนี้นะคะสังเกตว่าหลังจากเที่ยงคืนทำไมรถเมย์น้อย
แล้วก็บางทีรอเนี่ยรอนานมากจริงนะคะทางขสมกวันนี้ออกมายอมรับค่ะว่ารถโดยสารเนี่ยลดลงจริงค่ะ
ได้โพสต์ข้อความบอกว่าประชาชนมีเสียงสะท้อนและตั้งคำถามว่า
หลังสองทุ่มเมื่อกี้ที่ฉันพูดผิดนะคะขออภัยหลังสองทุ่มไม่มีรถเมล์วิ่งหรือวิ่งน้อยจนคนที่ต้องเดินทางช่วงกลางคืนเนี่ยลำบากนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะพอโพสต์ตรงนี้ไปคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากเลยนะคะ
บางคนเนี่ยบอกว่าสายรถประจำทางที่เขารอเนี่ยรอนานกว่าปกตินะคะ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยแก้ปัญหานี้หน่อย
วันนี้มีคำชี้แจงนะคะ
นายกิติการจอมดวงจารุวรพลกุลผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกค่ะ
วันนี้ได้บอกกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐทีวี
บอกว่าปัจจุบันนะคะขอสมกมีรถอยู่ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คัน
ลดลงจากเมื่อก่อนมี สามพัน กว่าคัน
อันนี้ลดลงจริงนะคะเพราะว่าหมดสัญญาไปเกือบสองร้อยคัน
แต่ว่าการเดินรถใน หนึ่งร้อยแปด เส้นทางยืนยันว่าไม่มีผลกระทบ
เพราะว่าได้มีการเพิ่มเที่ยววิ่งจากวันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน เที่ยว
เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน เที่ยวต่อวัน
แล้วก็ยืนยันว่าช่วงสองทุ่มนั้นยังมีรถวิ่งตามปกติ
แต่ว่าอาจจะมีบางเส้นทางที่ขาดระยะการเดินรถ
อันนี้ก็จะปรับความถี่ให้มีความเหมาะสมค่ะ
ตอนนี้เรามีการวงรอบความถี่ในการปล่อยให้บริการ
แล้วก็มีการดำเนินการเคลียร์จำนวนรถ
กับจำนวนผู้โดยสารให้มีความเหมาะสมตรงกัน
ก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆบางเส้นทางเนี่ย
รถเมย์มีเยอะกว่าให้บริการใช่ไหมครับ
ก็อาจจะต้องเคลียร์รถเมย์จากเส้นทางนั้นๆเนี่ย
ไปอยู่ในเส้นทางที่มีความจำเป็นต้องใช้รถโดยสารมากขึ้น
ในส่วนของประเด็นที่มีการร้องในสื่อโซเชียลว่า

เพียงแต่ว่าในบางเส้นทางอาจจะมีการขาดระยะไปบ้าง
ทางผู้อำนวยการขอสมกยืนยันบอกว่ามีการเปิดรับเข้ามาเพิ่มเติม
แล้วก็มีการปรับตำแหน่งพนักงานเก็บค่าโดยสารที่มีทักษะและใบอนุญาตขับขี่
ให้มาทำหน้าที่นี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันรถโดยสารก็ยังคงให้บริการประชาชนได้ไม่ติดขัดค่ะ
แต่ว่าเสียงสะท้อนจากเพจนี้ก็คงจะต้องนำมาเป็นตัวตั้งในการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมที่มีเสียงสะท้อนยังไงก็ลองไปคอมเมนต์กันดูนะคะ